มีคนร้ายเข้าไปขโมยกางเกงใน
ขณะที่เลือกอยู่หยิบจับอยู่
เอามาดมเอามาดมเสร็จแล้วก็สำเร็จความไคร้
ตรงนั้นเลยในบ้านของผู้เสียหายเลย
แต่ว่าภาพที่เห็นเป็นภาพที่ชาว
เขาแอบถ่ายกรรมของคนร้ายไว้ได้ ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะแล้วก็ทั้ง
โปรดติดตามตอนต่อไป

ภายในหมู่บ้านมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
กางเกงในของผู้หญิงที่ตากไว้บริเวณหน้าบ้านหายไปนับไม่ถ้วน
อยากจะฝากวอนเจ้าหน้าที่ให้เร่งตามจับคนร้ายโรคจิตรายนี้ให้เร็ว
กลัวจะเป็นอันตรายเป็นภัยกับผู้หญิง
และเด็กที่อาจจะอยู่บ้านเพียงลำพัง
คุณคิดดูถึงขนาดปีนเข้ามาในบ้าน
คือบ้านเขาก็รั้วไม่สูงเท่าไหร่นักนะ
เข้ามาในบ้านได้แล้วเข้ามาดมใจเย็นแบบนี้
และยังมีพฤติกรรมในการช่วยตัวเองภายในบ้านเขาอีก

คนหลายคนผู้หญิงหลายท่านเจ้าของบ้านหลายบ้านเนี่ย
เขาก็เลยกลัวว่าโอ้โหขนาดนี้เข้ามาในรั้วรอบขอบบ้านแล้ว

มันจะเป็นอันตรายต่อเด็กและผู้หญิงที่อยู่บ้านคนเดียวนะครับ
ก็ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับ